วันนี้จะพามารู้จักดีเจคุณภาพ
เสียงใสไวเลยขบเพาะ
ปากไม่แดงไม่มีแรงทำ
ดีเจ เสียงใสๆ
คุณนั้นเป็นใครดวงใจ

ดีเจแม่เทียบเมืองนราธิวาสนั่นเองล่ะครับ

คนที่รักดีทำไมวันที่จีตกต่ำ
ถ้าเรารักดีเขาเพราะว่าคนดีนะ
ทำความดีได้ง่าย

ของดีเจโจวัยจ๊าบคนนี้ไม่ธรรมดา
ด้วยการใช้ภาษาท้องถิ่นของเมืองนราธิวาส
ภาษาเจ๊เหที่กำลังจะศูนย์หาย
มาจัดรายการแหม

จนรู้แล้วบอกต่อกันสิครับ
ภาษาเจ๊เหเป็นภาษาถิ่น
เป็นภาษาที่ผู้ใหญ่เนี่ยฟังอยู่

ก็มีเด็กๆที่มาเริ่มเรียนรู้ในเรื่องของภาษา
แม่เองก็ดีใจว่าได้เอาภาษาเจ๊เหกลับขึ้นมา
มาพยายามที่จะใส่ไปในการอนุรักษ์
เหมาะมากเลยครับสำหรับเขา

แต่ว่าลีลาการจัดรายการเนี่ยเหมือนวัยรุ่น เดินดุงเด้งดุง

นอนไม่ทำอะไรและคืน
ยังมีเรื่องเด็ดเรื่องลับอยู่อีกเยอะแยะมากมาย
ตามมาครับตามมาคุณผู้ชม

เอาวุ้งวิ่งฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะลูกนะเพราะว่าสโลแกนของแม่เนี่ยปากไม่แดง ไม่มีแรงเดิน
คนค่ะที่งามต้องงามบ่ร้อย
นี่มาดูภาพสักก่อนสวยไหมล่ะครับคุณผู้ชม

เดิมแม่เป็นครู แม่สอนหลากหลายวิชา
ลับแต่ไม่ลึกเรื่องหนึ่งของแม่เทียบที่คนไม่รู้นั่นก็คือ
แม่เทียบเป็นคนมีระเบียบสุดของที่สุดเลยล่ะครับ
มีทั้งขายหัวเราะ
มีทั้งมหาสนุกมีทั้ง หนังสือตลกอะไรหลากหลาย
อันนี้เป็นหนังสือชาวบ้านเนาะหนังสือชาวบ้านที่ จรรโลงให้ชาวบ้าน
หรือว่าคนทั่วไปเนี่ยชนชั้นเหมือนแม่เนี่ยจะได้อยู่ได้อย่างมีความสุข
ตะก้านี้คือมีทุกอย่างที่ใส่อันนี้ยาเบาหวานยาเสริมอาหารเสริม
แบบนี้แฟนรายการเพียบนะครับ
แม่เทียบดีเจโจวัยจับของเรา

แม่ค้าคนไหนไม่รู้จักแม่เทียบ
นี่ตกยุคกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม

อะไรก็สนุกเลย ป้าเทียบจะเป็นคนที่น่ารักนะคะ
รักแล้วก็อารมณ์ดีนะคะ
เรียกว่าเข้าถึงทุกกลุ่มทุกวัย
พร้อมรับใช้ประชาชนกันเลยทีเดียวครับ
ใครอยู่แถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีเวลาเปิดฟังรายการของคุณแม่เทียบได้นะครับ
ที่คลื่นสถานีวิทยุทักษิณสัมพันธ์
ที่ สี่ศูนย์หนึ่ง นราธิวาส
แม่เทียบดีเจโจวัยจ๊าบ
โลแล้วบอกต่อจากดีเจไว้จับค่ะ